เราเลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันไปแล้วรู้ว่าใครได้แล้วเป็นว่าที่ผู้ว่าแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องให้ทำงานให้เร็วที่สุดแก้ปัญหาให้คนกรุงได้เร็วที่สุด

น้ำท่วมกรุงน้ำรอการระบายไม่รู้ว่าผู้ว่าคนใหม่จะเรียกว่าน้ำรออะไรหรือเปล่า
นะฮะดังนั้นติดตามการวิเคราะห์เรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ว่า
แล้วก็การรับรองกรกตได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ถามว่าเมื่อไหร่ผู้ว่าชัดชาติจะได้เริ่มทำงาน
ภายในสามสิบวันเนี่ยนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง
กรกตจะดำเนินการสืบสวนหรือไต่สวนแล้วให้เสร็จ
และประกาศผลการเลือกตั้งหรือจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
หรือดำเนินการอื่นที่จำเป็นแล้วแต่กรณีโดยเร็วภายในหกสิบวัน

แต่ย้ำว่าในคดีในในกรณีแรกเนี่ย ถ้ามันไม่มีเหตุอันเชื่อว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นโดยสุจริต
กรกตประกาศรับรองผลภายในสามสิบวันที่ว่าเนี่ย
ภายในสามสิบวันไม่ได้แปลว่าต้องรอให้ถึงสามสิบวันนะครับ
ภายในสามสิบวันหมายถึงว่าจะประกาศวันไหนก็ได้
ภายในสามสิบวัน จะประกาศเสียวันนี้วันพรุ่งนี้มารืนนี้ ได้ทั้งนั้น

ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะอยากจะบอกถึงกรกตว่า
ถ้ามันไม่มีเหตุอะไรให้น่าสงสัยว่าการเลือกตั้งไม่สุจริต
ก็รีบประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าเร็วๆเถอะครับ เพราะอะไร
เพราะให้ผู้ว่าคนใหม่ เขาจะได้เดินหน้าทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชน ที่รออยู่
โดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้า
อะไรล่ะที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้า
ก็ปัญหาที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊คบอกเมื่อกี้คือปัญหาน้ำท่วม

ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน

ผู้ว่าชัดชาติจะได้เรียกประชุม
เจ้าหน้าที่กอทมที่เกี่ยวข้อง
กับงานของสำนักระบายน้ำได้ทันที
ทุกวันนี้ยังเข้าไปทำอะไรไม่ได้
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างแต่
ปัญหาเฉพาะหน้าที่จะทำได้ทันที
คือปัญหาท่อระบายน้ำที่เป็นเส้นเลือดฝอย
ของการระบายน้ำไปสู่ท่อใหญ่ไปสู่อุโมงยักษ์
ถามว่าต้องทำยังไงครับต้องเร่งระดมลอกท่อครับ
เพื่อให้น้ำจากถนนไหลลงท่อเล็กจากท่อเล็กไหลลงท่อใหญ่จากท่อใหญ่ไหลลงอุโมงค์ยักษ์โน่นไปลงอ่าวไทย น้ำจะได้ไม่นองไม่ขังอยู่
การสูบน้ำที่มีปัญหา แล้วสูบน้ำไม่ได้เต็มที่
ไปดูเถอะครับเวลานี้ไอ้ตรงเครื่องสูบน้ำใหญ่ใหญ่เนี่ย
มันจะมีขยะมีวัชพืชลอยไปติดไอ้ตรงตะแกรงกั้นขยะเนี่ย
น้ำก็เข้าไปในท่อสูบน้ำไม่สะดวก อย่างนี้เนี่ย
ถ้าได้รับการประกาศเป็นผู้ว่ารับรองเร็วขึ้น
คุณชัดชาติจะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปเร่งมือแก้ปัญหาเสีย
หรือปัญหาที่มักจะไฟดับไฟลัดวงจร
บริเวณที่เครื่องสูบน้ำตั้งอยู่ มันทำให้เครื่องสูบน้ำทำงานไม่ได้
อันนี้มันเกิดบ่อยมากนะฉะนั้นถ้าคุณชัดชาติมีอำนาจเต็มตัว
จะได้ลงไปสั่งการให้ลุยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องเหล่านี้
หนักมันจะได้กลายเป็นเบาครับ อยากจะบอกว่ากรกตอยากกักขัง
ผู้ว่าคนใหม่ที่เขากำลังฟิต ปล่อยให้เขาออกมาเถอะ
ปล่อยให้ออกมาให้ออกมาทำงาน แก้ปัญหาประชาชน
โดยเฉพาะปัญหาการเตรียมรับมือน้ำท่วม
เอาทีนี้ก็มาดูเหตุที่ว่า ถ้ามีการร้องเรียน
ก็ต้องใช้ระยะเวลา แล้วการร้องเรียนเนี่ย
ต้องมันต้องดูสมเหตุสมผลด้วยนะครับ อย่างที่มีข่าวว่าคนไปร้องเรื่องป้ายหาเสียง
ที่คุณชัดชาติบอกว่าเอาไปรีไซเคิลพับเป็นกระเป๋าได้
โอ้โหมีแฟนคลับถามหากันเยอะ แล้วก็มีคนไปร้องเรียนว่า
จูงใจให้เลือกตั้งไหมผิดกฎหมายเลือกตั้งไหม
ทีมคุณชัดชาติเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ให้ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เอาไปพับเป็นกระเป๋านะ แต่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้ทีมงานหาเสียงเก็บแล้ว
นำกลับไปใช้ใหม่ได้ ไม่ต้องมีมลพิษมลภาวะ
กรกตจะเอาเรื่องแบบนี้ไปพิจารณาหรือเปล่าครับ
ซึ่งถ้าถามผมผมว่าเลอะเทอะและไร้สาระ
ฟังข้อร้องเรียนแล้วเวทนาอาดูล เพราะมันไม่น่าจะเป็นเรื่องครับ
มันเลอะเทอะ แล้วเรื่องการร้องเรียนเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเรน
คนรุ่นใหม่ฟังไม่เข้าใจแต่อธิบายอย่างนี้
คราวเลือกตั้งสสปีหกสองเนี่ย กกตเคยส่งฟ้องผู้สมัครสส เชียงใหม่คนหนึ่ง ชื่อคุณสุรพลเกียรติเกียรติชัยยากร
หาว่าเขาทุจริตการเลือกตั้ง เพราะว่าคุณสุรพลเนี่ยเอาเงินสองพัน

แล้วพอมีหลักฐานยืนยันชัดอย่างนี้ สารก็ลงโทษ
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เล่นการเมืองไม่ได้หลายปี
ต้องพ้นจากไม่ได้เป็นสอสอด้วยลงเลือกตั้งก็ไม่ด้วยไม่ได้
ตอนหลังคุณสุรพลเขาก็ไปฟ้องกลับสิครับ
สุดท้ายศาลก็พิพากษาให้คุณสุรพล ไม่มีความผิดพ้นผิด
แล้วสารก็พิพากษาให้กรกต.
จ่ายค่าเสียหายให้คุณสุรพล ผมจำตัวเลขกลมๆไม่ได้ แต่ว่า
วเนี้ยจนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินก้อนไหน
ไปจ่ายให้คุณสุรพล เห็นไหมครับ
นั่นเงินแค่สองพันเอาไปใส่ซองทำบุญ

แต่ที่ว่ามีข่าวว่าเขาซื้อเสียงกันโครมโครมจนกระทั่งนักเลือกตั้งเขาบอกว่า
ตั้งแต่เลือกตั้งมา ซื้อเสียงกันมากที่สุดก็ก่อนเลือกตั้งมีนาหกสองนี่แหละ
กรกตเอาผิดกับใครไม่ได้เลย เงียบไปหมด
ก็เอาผิดได้กับคุณสุรพลที่เอาเงินใส่ซองถวายพระสองพัน
เอาผิดได้กับกรุงศรีวิรัยที่ฝากซองช่วยงานแต่งหนึ่งพัน
แล้วก็ถูกสั่งให้ได้ใบเหลือง แล้วก็เขาก็ลงสมัครสู้กันใหม่
แล้วก็ได้รับเลือกเข้ามาเนี่ย
ลายเล็กน้อยแบบนี้ ไปจัดการเขา
แต่ว่าลายใหญ่ทำอะไรไม่ได้
นี่คือภาพสะท้อนของกรกตในการเลือกตั้งสอสอเดือนมีนาหกสอง
สะท้อนให้เห็นว่าดุลยพินิจการพิจารณามันมีปัญหาครับ
คราวนี้มาเลือกตั้งผู้ว่ากอทม คนที่ได้รับเลือก
ก็คือคุณชัชชาติ ยังไม่เห็นมีประเด็นอะไรที่ถูกร้องเรียนว่า
ให้กรกตไปตรวจสอบว่าทุจริตหรือซื้อเสียง
เพราะคนเชื่อว่าคุณชัดชาติ ไม่ได้เป็นเพราะซื้อเสียง
แล้วโดยข้อเท็จจริงเนี่ย คุณชัชชาติระวังตัวมาก
เรื่องนี้สั่งทีมงานกำชับทุกคน
ว่าถ้าจะทำอะไรเพื่อให้ได้คะแนน
แล้วผิดกฎหมายไม่เอา ไม่เอา
ก็มีแต่ข่าวว่ามีคนไปร้องเรียนเรื่องป้ายหาเสียงเรื่องเดียวนี่แหละ
ฉะนั้นอยากจะบอกถึงกรกตว่า ถ้ามันไร้สาระ
แล้วมันเลอะเทอะ ก็รีบประกาศรับรองผล
ให้คุณชัดชาติได้ออกมาทำรำงานได้เริ่มนับหนึ่งใหม่
ได้มาทำแก้ปัญหาให้ประชาชนที่เขารออยู่ครับ อย่าขังเขาไว้เลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ เพราะว่าคนกรุงก็อยากได้ผู้ว่ามาทำงานเร็วๆแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้คุณชาติชาติก็เริ่มออกแอคชั่นแล้ว
ในการที่จะไปสำรวจตรวจสอบที่ที่มีปัญหา
แล้วก็เพื่อจะรีบทำงานด่วนนะครับ ค่ะคุณผู้ชมคะ